ลุงพลคนโดดเดี่ยวทนายอนัญชัยบอกไม่รับว่าความให้นะ
นายอนัญชัยชัยเดชหรือว่าทนายเปี๊ยกนะฮะ
แถลงความชัดเจนกรณีไม่รับว่าความให้กับลุงพลกับป้าแตน
ในคดีที่ตกเป็นผู้ต้องหานะครับ
เกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้องชมพู่
โดยระบุว่ามีเลขาของลุงพลพยายามติดต่อมาหลายครั้ง
ก็ถามกลับว่าทำไมทำไมถึงต้องให้เขาเนี่ย
คือตัวทนายเปี๊ยกไปว่าความให้
คำตอบที่ได้คือเพราะทนายตั้มเคยพูดไว้ว่า
เขาเป็นทนายที่แม่นกฎหมายมากที่สุด
เช้าวันที่สามสิบพฤศจิกายนที่ผ่านมา
ทนายฤทธิ์ก็โทรมาหาแล้วบอกว่า
ลุงพลกับป้าแตนเนี่ยอยากจะให้พี่เปี๊ยกน่ะไปเป็นทนายให้นะ
ก็เลยตอบกลับไปว่ากำลังทำคดีอยู่ไม่สะดวก

เพราะว่าใจท่านไม่ได้อยากรับไม่ได้อยากทำ
จากนั้นก็ได้รับการติดต่ออีกหลายครั้ง
แล้วลุงพลเนี่ยก็พยายามคือเหมือนกับ
จะส่งสัญญาณว่าอยากจะขอความเป็นธรรมในคดีนี้
สิ่งที่ทำให้ทนายอนัญชัยรู้สึกไม่โอเคเลย
ก็คือหลังจากที่ลุงพลพยายามติดต่อ
ติดต่อไม่ได้แล้วลุงพลส่งข้อความมา
ตั้งคำถามทำไมไม่รับสายผม

โอ้โหลุงพลเป็นเศรษฐีร้อยล้านอยากจะได้ทนายมือดีเลย
ตกก็ทำไมไม่รับสายผมเงี้ยเหรอ โอ้โห

เอ้าก็ทนายเปี๊ยกบอกอย่างนั้นก็ให้โอกาส
ไหนบอกจะอยากได้ความเป็นธรรมให้โอกาสอะ
ปรากฏว่าไอ้คำว่าให้โอกาสของกับลุงพลเนี่ย
คือตั้งแต่วันอาทิตย์มาคือตั้งแต่มีตัวย่อมีอะไรกันมาที่เราอ่านข่าว
ทนายเปี๊ยกบอกว่าลุงพลไม่เคยเอ่ยชื่อผมเลย

แล้วหากจะบอกว่าจะให้ว่าความให้เนี่ย
ลุงพลต้องต้องมาขอร้องนะนะฮะ
จึงถือว่าลุงพลเนี่ยไม่ติดต่อมาก็ทิ้งโอกาสนั้นไปแล้วฮะ
ลองฟังเสียงทนายทนายเปี๊ยกหน่อยครับ ทนายทั่วประเทศเนี่ย ที่เขามีฝีไม้ลายมือก็เยอะ ที่เขาไม่ออกสื่อก็เยอะ ไปหาเขาเถอะครับ อย่ามาหาผมเลย นี่ขนาดผมยังไม่ทำอะไรเลยนะ ผมก็เสียหายเดือดร้อนขนาดนี้เลย ผม ทำให้เฉพาะคน
การจะมาจ้างอนันตชัยเนี่ย การจะมาหาความยุติธรรมกับอนันตชัยเนี่ย
ไม่จำเป็นต้องมีเงินเสมอไป
คุณรู้ได้ไงว่าผมจะเรียกเงินห้าล้านสิบล้านเนี่ย

นายชัยพล กับป้าแตนฟรีก็ได้

ผมไม่ค่อยเป็นคนบอกนะว่าคุณมาติดต่อผมเนี่ย
แต่มีอยู่สี่คนเนี่ย ไปบอกกับพวกยูทูบเบอร์แล้วลงมาอย่างเงี้ย
ผมเดือดร้อนนะ ผมกำลังทำงานอยู่ ก็ผมบอกให้คุณรอไง
คุณมาติดต่อผมต้องเงียบๆสิครับ ไม่ต้องไปร้องแรกแหกกระเชอให้ใครฟัง
คุณชัยผมเอ่ยชื่อเอ่ยชื่อผมบ้างไหม เอ่ยชื่อว่าติดต่อผมบ้างไหม
แล้วคุณอย่ามา วิพากษ์วิจารณ์ผมนะ ผมรู้ว่าผมฟ้องด่าเลยนะ
แล้วมาบอกว่าผมรู้จักกับ ทนายตั้มรู้จักกับ หมอปลาเป็นพวกกันไม่ใช่
ก็ผมบอกแล้วไงขนาดผู้ใหญ่ที่ผมนับถือขอผมยังไม่ให้เลย
และบุคคลเหล่านี้ มันจะมีความหมายสำหรับผมอะไร
คือทนายอนัญชัยท่านเป็นคนตรงไปตรงมา
คือก่อนหน้านี้มันมีเพจหนึ่งชื่อว่าวงแหวนรอบนอกเนี่ย
พยายามบอกว่าคือมีทนายติดต่อมาที่ลุงพลเยอะ
จะขอทำคดีขอช่วยคดีหนึ่งในนั้นก็คือทนายอ
กลายเป็นว่าทนายอก็คือทนายอนัญชัยเนี่ยไปขอทำคดีคือจริงแล้วไม่ใช่ ไม่ใช่ค่ะ พี่เปียกขออนุญาตเรียก
แบบสนิทนิดนึงเป็นเป็นแหล่งข่าวที่ผมให้ความเคารพเป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งเลยนะ
เพราะท่านเป็นคนมีหลักการนะหลังจากทนายอนัญชัยแถลงข่าวเนี่ยทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด
หรือทนายตั้มอดีตทนายที่เคยรับว่าความให้ลุงพลกับป้าแตน
โพสต์เฟซบุ๊กตัวเองบอกว่า
อยากได้ทนายที่มีชื่อเสียงไปทำคดีมันต้องใช้ใจครับ
ให้เกียรติให้ใจให้ความเคารพ
สิ่งท่องไว้ สามสิ่งนี้คือทนายอนัญชัยพูด
แต่ไม่เคยได้จากลุงพล ค่ะ นะฮะ แล้วผมว่าทนายตั้มก็
อาจจะไม่เคยได้ด้วยหรือเปล่าเขาถึงมาโพสต์ย้ำไว้แบบนี้
มาดูท่าทีของลุงพลบ้างเมื่อวานขึงขังเลย
ขึงขังขึ้นขึ้นเวทีหน้าสารพระภูมิในบ้านน่ะ
แล้วเรียกยูทูปเบอร์ยี่สิบกว่าชีวิต
มาแล้วแบบขึงขังดูหน้าดิดูหน้าดิ
พยายามเก็บอาการที่ถูกปฏิเสธ

มียูทูบเบอร์บางส่วนไปให้ข้อมูล
บอกว่ามีการไปขอรับบริจาคค่าสู้คดีห้าล้านบาท
มีการตั้งกองทุนสู้คดีไง
คุณลุงพลเนี่ยก็ถามตรงนั้นยูทูบเบอร์
ใครอยากรู้เหมือนกันใครไปพูด
บอกด้วยว่าวันนี้ได้เอ่ยชื่อทนายอนัญชัยแล้ว
แล้วรู้แล้วว่าฉายากระดูกเหล็กได้มายังไง

เอาคำพูดนี้ไปถึงท่าน ให้ท่าน
อนันต์ชัยชัยเดชได้ยิน
ความรู้สึกจาก ลุงพลหรือนายชัยพลวิภาคนนี้

หลังจากที่ท่านโพสต์ ผ่านเฟซส่วนตัว
วันที่หกธันวารู้เรื่อง
วันนี้ผมรู้แล้วครับ
ฉายากระดูกเหล็ก มันได้มายังไง
วันนี้ผมรู้แล้วครับ อืม

ผมไม่เคยมีเป็นมีใครเป็นเพื่อนเฟส

คนแรกคือท่านอานันต์ชัยชัยเดช

ผมขอเรียกชื่อท่านแบบนี้
ไม่มีเจตนา ที่จะเอาชื่อสัตว์ชื่อของท่าน
มาย่ำยีในโซเชียล ขอบคุณที่ท่าน ให้ใจผม
ท่านบอกว่า ข้อแรกผมไม่ผ่านแล้ว
ผมไม่ได้ให้ใจท่าน แต่วันนี้ผมให้ใจท่าน
ดูจะสายไปทั้งหมดแล้วล่ะที่ลุงพลพูด
อนัญชัยชัยเดชปฏิเสธชัยพลวิพา
ครับ หมอปลาออกมาครับหมอปลามาบอกว่าทนายหลายคนให้ความเคารพทนายอนันต์ชัยเขานะ
เพราะเป็นคนรักษาศีลตอนนี้ท่านน่าจะจิบกาแฟดูข่าวอยู่
แต่จริงตื่นตีสามสวดมนต์นั่งสมาธิก่อนนะ
นี่คือเรื่องจริงที่ผมรู้จักเขานะ
คือเขาจะรับทำคดีเฉพาะคดีที่ถูกต้องนะครับ
แล้วก็ไม่แปลกใจที่ไม่รับทำคดีเพราะว่าคิดว่าอยู่แล้ว
อันนี้หมอปลาพูดนะส่วนที่ลุงพลตัดเพราะว่า
เกิดเป็นลุงพลทำอะไรก็ผิดนั้นถ้าไม่ผิดก็ไม่ควรกังวล
ต้องมั่นใจในตัวเองสิหมอปลาตบท้าย
ช่วงนี้ขอบคุณอาจารย์ไพรวัลแสงสุนทรด้วยนะครับ ครับ
เมื่อทนายตั้มลาไปทนายอนัญชัยก็ไม่เอา
ตอนนี้โฟกัสทั้งหมดไปที่ทนายสมเกียจ
ทนายสมเกียจคือคนข้างกายลุงพลเลยที่อยู่ในพื้นที่เดียวกัน
ไปมาตัวทนายสมเกียจเองเนี่ยตั้งแต่วินาทีแรก
ก่อนจะไปติดต่อทนายตั้มก่อนจะไปติดต่อทนายอนัญชัย
ทนายสมเกียจอยู่ตรงนี้ โดนมองข้ามตลอดเวลา
ดังนั้นทนายสมเกียจก็เลยต้องมีการพูดเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งฟังทนายสมเกียรติ
เมื่อวันนี้เราได้รับคำตอบแบบเป็นทางการแล้ว
ลุงพลจะต้องตั้งสติ และไปคิดให้รอบคอบ
ตั้งสติและไปคิดให้รอบคอบ
ในการหาทางแก้ไขปัญหา ดีกว่าการที่จะมา โมโหโกธานะครับ
เข้าใจอยู่นะครับไม่มีวาสนาได้ทนายอนันตชัยมาก็ ลองเฟ้นหาทนายอื่นๆดู

อย่าเจาะจงมาที่ผมนะฮะขอขอความกรุณา
ผมมีเหตุผลอะไรบางอย่างที่ที่พูดแบบนี้คืออย่ามาเจาะจงที่ผมนะครับ
ลุงพลไม่เคยโทรปรึกษาผมเรื่องนี้เรื่องเกี่ยวกับทนายอนันตชัยนะครับ
นะครับแล้วผมมีมีมีสิทธิ์เสนอหน้าไปพูดอะไรล่ะครับ
ใช่ไหมครับ เออถ้าปรึกษาผมสักคำหนึ่งผมอาจจะบอกว่า
ทำไมไม่เดินทางลงไปล่ะทนายสมเกียรติดีที่สุดไม่ดีที่สุดครับ
ของตัวทนายเองนะฮะทนายสมเกียจโรจนวรกมล
คือทนายความที่ว่าความคดีเรื่องบุกลุกป่าให้กับลุงพล

คดีอื่นแล้วทำไมลุงพลไม่คุยกับทนายสมเกียจ
ไปคุยกับทนายตั้มไปคุยกับทนายอนัญชัย
แล้วคนนี้อยู่ใกล้ทำไมไม่คุย
ทนายสมเกียจบอกถามผมแล้วผมจะรู้ได้ไง

แต่จริงหากลุงพลคุยก่อนหน้านั้น

ก็ส่งกำลังใจให้ลุงพลเขารักมาก

อัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจกรรม
คุณอัดนี่พูดไลฟ์เหมือนกันผ่าน ช่อง YouTube ฮะ
ชื่อช่องน่าดูโคนันเมืองไทย

วิเคราะห์ถึงเรื่องของทนายอนัญชัย

ทนายอนัญชัยเขาไม่ไปหรอกแต่ก็ดีใจด้วย
ดีใจที่ทนายอนัญชัยพูดอย่างนี้อย่างเป็นทางการ
เพราะไม่อยากให้ทนาย อนัญชัยไปแปดเปื้อน นายสุรพงษ์

จริงว่า คุณอัด พูดยาวกว่านี้ อีก ของ เว็บพนันออนไลน์ดั
คำว่าแปดเปื้อนมันจะมีการขยายความมากกว่านี้
ส่วนเรื่องของทนายสมเกียจ
ทนายสมเกียจเนี่ยคุยลุงพลน่าจะคุยกับทนายสมเกียจ
เพราะว่าทุกอย่างอยู่ใกล้มือใกล้ไม้ใกล้มือ
และคาดว่าสันนิษฐานฟันทงว่าท้ายที่สุดแล้ว
คนนี้แหละที่จะว่าความคดีน้องชมพู่ให้กับลุงพล
คือทนายสมเกียจนั่นเองเดี๋ยวฟังจากคุณอัจฉริยะ คนที่ถูกออกหมายเรียกนะครับ
มาเป็น ทีมทนายให้ทั้งหมดเนี่ย จะได้เอาไปอ้างได้ไงครับว่า
ยังมาเป็นทนายให้ผมเลย ต้องการเรียกเรตติ้ง
มา ผมไม่อยากให้พี่สมเกียรติมาทำคดีนี้ด้วยซ้ำไป
เพราะผมมั่นใจว่าพี่สมเกียรติคุยง่าย แล้วก็มีเหตุและผล
นะครับนะ มันตรงกันหมดแหละอาจารย์เดชาผมพี่อนันตชัยทุกคน
คิดเห็นตรงกันหมดว่าควรจะเป็น พี่สมเกียรติเพราะพี่สม
เกียรติเนี่ยคุยง่ายแล้วก็มาทำคดีอยู่แล้วทำคดีไม้ท่อน
ทำคดีทำร้ายนักข่าวทำคดีบุกรุกป่าสงวน ถ้าจะมาทำ
คดีชมพู่อีกสักคดีหนึ่งผมก็ว่า สมเหตุสมผลนะสมน้ำ

ฟันธงจุดหมายปลายทางยังไงก็ต้องเป็นทนายสมเกียรติที่จะ ว่า ค่ะ
ความคดีชมพู่ให้กับลุงพลเพราะคนอื่นเขาไม่รับแล้วหมด
แล้ว อืม ใช่ หมด ร้อนแรงจริง ตามกันต่อนะคะ